ที่ก็ต้องการกำลังใจไม่แพ้กัน

คือต้องบอกว่าเธอเนี่ยเผชิญกับข่าวเช้ามาเยอะแยะมากมาย
แต่สิ่งหนึ่งที่เธอบอกว่าภูมิใจสุดเลยก็คือ
การเลี้ยงลูกสาวอย่างน้องจื้อหลิงวัยสิบขวบจนโต
และเริ่มเข้าวงการเล่นหนังเรื่องแรกแล้วนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวเผยแบบกลั้นน้ำตาไม่อยู่กับบันเทิงไทยรัฐว่า
ย้อนกลับไปตอนที่ท้องเนี่ยต้องหลบซ่อนอยู่ที่มาเลเซีย
คือชีวิตเนี่ยแบบกัดก้อนเกลือกินเลยรันทดมาก
ส่วนตอนนี้ถึงแม้ลูกสาวจะยังเด็ก

เพื่อที่จะดูแลแม่ในอนาคตเหมือนกันนะคะ
ภูมิใจนะคะที่ที่เขาเหมือนเราอะเขาแบบ เหมือนลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นอะอดอดก็เพื่อลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาลำบากกันมีตั้งแต่อยู่มาเลเซียแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีปัญหาที่มาเลเซียก็ต้องแบบอุ้มลูกลักลอบกลับมาเมืองไทยตอนที่คลอดเสร็จต้องเอาลูกไว้บนโรงแรมคนเดียวแล้วเราต้องลงไปร้องเพลง เพราะความเป็นแม่ถ้าลูก
เราจะรู้เพราะว่านมมันคัด หนูโตมาหนูจะเป็นหมอค่ะหนูจะซื้อบ้านให้แม่อยู่ค่ะหนูอยากเป็นอะไรก็ได้ขอให้หนูเลี้ยงครอบครัวหนูได้ค่ะ เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่านี่จะเป็นคำพูดจากเด็กสิบขวบอะคุณ โอ้แกร่ง นะอืม เยอะมากจริงๆ คุณ ใช่เออก็ต้องบอกว่าเอมมี่เนี่ยแข็งแกร่ง นะคุณเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ ผ่าฝ่าฟันโอ้มรสุม เยอะมาก เออเป็นกำลังใจให้แล้วกัน